หนึ่งสองสามสี่โอ้โห หลายกระมังจริงๆ
รวยแน่นอนเนี่ย อ้าวโผล่โผล่อยู่ตรงนั้นทำไม
ท่านบ่นตะกี้ว่าอยากไปทดสอบสมรรถภาพ

มีหลายกระมังเลยไส้เดือน

เป็นสินค้าที่คนจีนเนี่ย นิยมนำเอามาทำเป็นยาโดป

เขาบอกตอนนี้คนจีนเขานิยมเอาไส้เดือนเหล่านี้
ไปทำเป็นยาโดป
เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ

แต่ว่าช่วงนี้ปกติไส้เดือนเวลาเขาจะเก็บกันเนี่ยเขาจะออกจากดินเนี่ยเขาจะออกมาตอนฤดูแรง
ความชื้นในดินหายไปเขาก็เลยออกมาจะย้ายที่อยู่ไปหาดินที่อื่น
แต่ว่าโอ้โหช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกินความชื้นชุ่มฉ่ำมอยเจอไรเซอร์เต็มที่
อยู่ในดินที่เดิมดีกว่าก็เลยต้องมาเลี้ยงในกระมังแบบนี้แทน
ต้องบอกว่าหลังจากนี้ไส้เดือนก็ยังคงอยู่ต่อไปในดิน
เพราะว่าในระยะนี้ฝนมาอีกเมื่อวานนี้ยังโล่งหน่อย
ฝนหายไปหลายจุดหลายพื้นที่นะครับถือว่าเป็นการพักกันบ้าง
ให้ซักผ้าล้างรถกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มกลับมา
แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยต่อเนื่องยาวไปถึงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย

วันนี้จากการตรวจสอบปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาท

ในเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่
ก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
พื้นที่ส่วนใหญ่ที่มีโอกาสเกิดฝน
ตอนล่างปัจจัยที่ว่านี้ก็คือ
คลื่นกระแสลมตะวันตกที่ก่อนหน้านี้เข้ามาทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงขาขาลงของกระแสคลื่นก็คือ

แต่ว่าตอนนี้เป็นส่วนของท้องขึ้นที่เคลื่อนมาเข้าสู่เมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนที่เป็น หัวคลื่นเนี่ยนะครับ

ในช่วงวันนี้จะสังเกตว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของของสีเขียวเนี่ยนะครับ

ที่ที่เป็นเส้นตัวเลขเนี่ยจะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยเดี๋ยวคำนวณไปเรื่อยนะครับ

ที่จะค่อยเข้ามายังเมืองไทยของเรานะครับ
ตัวเลขที่เยอะขึ้นแบบนี้คือลักษณะของอากาศเย็นที่จะแผ่มานะครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
หลักก็คือตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไป
จะสังเกตว่าสีฟ้าค่อยมีการแผลลงมาเรื่อยครับ
คำนวณดูคำนวณไปเรื่อยนะครับจะพบว่านี่ค่อยกวาดลงมานะครับ
กวาดลงมาฝนจะกวาดจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ลงมาสู่บริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกแล้วก็ลงสู่ภาคใต้หายไปนะครับ
ปกคลุมด้วยมวลอากาศเย็น
ลักษณะช่วงที่หลังจากฝนตกหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะต้องเจอทั้งอากาศร้อนอบอ้าวก่อน
ถึงจะเจอฝนตกหนักแล้วก็เจอเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยเวลาเขาเลี้ยงไส้เดือนกันคุณผู้ชม
กว่าจะเป็นไส้เดือนที่สามารถที่จะทำเป็นยาสมุนไพรแบบนี้

อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นกระมังเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบเซนติเมตรประมาณ สิบ ใบ
เจาะรูกระมังประมาณ ห้าถึงหก รู
สิ่งสำคัญที่เป็นที่อยู่ของเขาก็คือมูลวัวตากแห้ง ห้า กิโล

ที่สำคัญก็เอาไม้ไผ่มาสร้างเป็นชั้นเป็นคอนโดหน่อย
สำหรับวางกระมังนะครับให้เป็นระเบียบ
วิธีเลี้ยงครับก็นำมูลวัวมูลแพ้มาบดลงกระมังรดน้ำพอชุ่ม
หลังจากนั้นนำกระมังไปวางซ้อนกันเป็นชั้นคอนโด

และที่สำคัญครับนำเอาพันไส้เดือนสี่ขีดปล่อยลงไปในกระมังครับ
รดน้ำสองครั้งเช้ากับเย็นนะครับ
หลังจากนั้นนำเอาไปเลี้ยงในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทมีแสงรำไร
อาหารสำคัญของพวกไส้เดือนเหล่านี้ก็คือ
กากถั่วเหลืองเศษผักก็ให้สัปดาห์ละครั้ง
ที่สำคัญครับก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
โดยจะสามารถที่จะนำเอาไปขายได้ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
ก็เอาให้คุณสุภาษาลาเนี่ยเอาไปปรับประยุกต์ใช้ที่บ้าน
ตกบ่อยเอาไปเลี้ยงไส้เดือนก่อนนะครับเผื่อมาให้พี่ทิเป้ได้ทำการเพิ่มสมรรถภาพ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้หลายคนเลี้ยงนะแม้ว่าบ้านจะอยู่ในกรุงเทพก็ตาม

พื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะ ผมต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
เพราะว่าผมปลูกผมเลี้ยงในท่อซีเมนต์อยู่ต้องปรับแบบนี้แล้วนะฮะ ก็ดีนะครับอันนี้เคลื่อนย้ายได้ไง
เดี๋ยวแปดโมงเดี๋ยวกลับมาตรวจสอบกันต่อ
ที่บอกว่าวันนี้ฝนจะกลับมาตกเพิ่มขึ้นเนี่ย

เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ